และเช่นเคยนะครับทุกคืนวันอาทิตย์นะครับติดตามกันต่อในช่วงถอดสูตรครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล
หรือว่าธุรกิจเครื่องดื่มน้ำดำนะครับที่ครองใจผู้บริโภคอันดับหนึ่งมายาวนานก็คือโค้กนั่นเองนะครับ
กลยุทธ์ความสำเร็จที่สามารถครองใจมาได้ยาวนานถึงกว่า หกสิบแปด ปีนั้นเขายึดหลักที่ว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะครับ
ตั้งแต่ผู้บริโภครวมไปถึงพนักงานและก็ผู้บริหารในองค์กร ติดตามพร้อมกันในช่วงถอดสูตรครับ
ถอดสูตรวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาบุกอาณาจักรโคคาโคล่าประเทศไทย หรือเครื่องดื่มโค้กที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ
จากจุดเริ่มต้นในร้านยาเล็กที่เมืองแอดแลนต้ารัฐจอร์เจียของสหรัฐ ที่เป็นเพียงไซรัปผสมน้ำดื่มเพื่อความสดชื่น
เติบโตมากลายเป็นบริษัทผลิตเครื่องดื่มระดับโลก
ที่อยู่มายาวนานถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี ใน สองร้อยเจ็ด ประเทศทั่วโลก
และเริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อ หกสิบแปด ปีที่แล้ว
โดยมีบริษัทไทยน้ำทิพย์และบริษัทหาดทิพย
เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
โคคาโคล่าประเทศไทยอยู่ภายใต้การบริหารงาน
ของหนึ่งในผู้บริหารไฟแรงอย่างนันทิวัฒน์ธรรมหาทัย
ภูมิในการองค์กรสัมพันธ์และการสื่อสาร
ที่เปลี่ยนบทบาทจากการทำงานรับราชการทหาร
เข้าสู่องค์กรเอกชนเพราะว่าต้องการความท้าทายในชีวิต
ทุกวันนันทิวัฒน์จะคิดเสมอว่า
วันนี้จะสร้างคุณค่าอะไรให้กับองค์กรได้บ้าง
โดยจะเลือกมองคนที่ต้องทำงานเหนื่อยกว่ามาเป็นแรงบันดาลใจ
ทุกวันผมจะต้องเห็นรถโค้กที่ส่งโค้กให้กับร้านค้าต่างๆ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีมีน้องๆพี่ๆพนักงานบ้างนะครับ
ที่ทำหน้าที่ ส่งโค้กบริการร้านค้านะครับ
เพื่อที่จะ ทำให้ลูกค้าสามารถซื้อโค้กได้นะครับ
ได้ได้ได้ได้ดื่มโค้กนะเพื่อดับกระหายในวันที่เขาต้องการ
ผมเองคิดเสมอว่าว่างานที่เราทำเนี่ย ถือว่าเบา
เมื่อเทียบกับพี่ๆน้องๆเหล่านี้ที่ต้องขับรถตระเวนออกไ ป ยกโทษ

Make sure ว่าว่าสินค้าของเราอยู่ในตู้อย่างสวยงามนะครับ
เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกบริโภคสินค้าของเราได้นะครับ
ผมผมไม่รู้ยังไงผมผมมองงี้ผมก็ก็มีแรงบันดาลใจทุกทีนะ
ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยจะเหนื่อยจะหนักยังไงก็เบา
เมื่อเทียบกับพี่ๆน้องๆที่ทำหน้าที่ส่งโค้กให้เข้าร้านค้าเสมอ
ด้วยความที่ธุรกิจเครื่องดื่มเป็นตลาดที่มีการแข่งขันดุเดือด
นันทิวัฒน์ยึดหลักต้องเข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคให้ได้
ต้องรู้ว่าผู้บริโภคต้องการอะไร ชอบดื่มอะไร และก็ทำออกมาแบบนั้น
ส่วนการบริหารคนในองค์กรก็ยึดหลักที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อยากได้อะไรก็ทำแบบนั้นทำให้คนในองค์กรมองเป้าหมายความสำเร็จให้เหมือนกัน
แม้ความคิดแต่ละคนจะต่างกัน แต่หากเห็นเป้าหมายเหมือนกัน งานก็สามารถสำเร็จได้
ถ้าจะให้สินค้าอยู่ในใจของผู้บริโภค เราก็ต้องนั่งอยู่ในใจของผู้บริโภค
ให้ให้ให้ได้ดีที่สุด ผมเองยึดยึดหลัก
ก็คือคือใจเขาใจเราเนาะไม่มีอะไรที่ที่
ที่ซับซ้อนนะครับก็คือ
เราอยากได้อะไรเราก็ควรทำ
ปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ อืม
เราเราเราก่อนที่เราจะไปขอ
ให้เขาเขาช่วย ช่วยเหลืออะไรนะครับ

เขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขากำลัง
เหนื่อยกำลังหนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเราเราก็คงคาดหวังสิ่งเดียวกัน
หลังจากต้องเผชิญกับการทำงานที่ท้าทายตลอดทั้งวัน
นันทิวัฒน์เลือกจะอยู่กับตัวเองด้วยการเล่นดนตรี
ทั้งการตีกรองและเล่นเปียโน
จะช่วยผ่อนคลายจากการทำงานได้แล้ว
ทำให้ตัวเองได้จดจ่ออยู่กับ

ข้อดีเหล่านี้นำไปใช้กับการทำงานอย่างได้ผล
เพราะทำให้มองเห็นปัญหาจัดลำดับความสำคัญ
และสามารถแก้ปัญหาในการทำงานได้
การที่เราจะทำสิ่งหนึ่งได้ได้ดีเนี่ย
มันจะต้องเป็นการที่เรามีจิตใจจดจ่ออยู่กับมัน

เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเวลาที่ที่เราทำงาน
แล้วก็หลายอย่างมันมันมันซับซ้อน
มันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ
สิ่งแรกที่ผมมักจะทำเสมอก็คือ
หยุดก่อนหยุดหยุดการการดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมา

ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่
เราควรจะโฟกัสไว้ที่ตรงไหน
ตรงไหนเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหลัก
ตรงไหนเป็นเรื่องรองวัตถุประสงค์ของตรงนี้คืออะไร

เขาเรียกอะไรจัดลำดับความสำคัญของงานได้ดีขึ้น
การได้มาถอดสูตรคุณนันทิวัฒน์ในครั้งนี้
ทำให้ผมได้แง่คิดดีมาฝากคุณผู้ชมครับ
ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใด
ให้เราเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาไปจนถึงผู้ใต้บังคับบัญชา
ทำให้เราเข้าใจคนเข้าใจงาน

ก็จะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้พร้อมกัน
เช่นความสำเร็จของโค้ก
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน